มาดูความคืบหน้าคดีนี้ค่ะที่เมื่อวานนี้เราเล่าไปว่ามีผู้หญิงคนนึงเป็นหญิงสาวหน้าตาดีนะคะ
ถูกฆ่าเสียชีวิตอยู่ในห้องนอนที่บ้าน บ้านอยู่ในจังหวัดนครราชศรีมาก็เป็นลักษณะของหมู่บ้านจัดสรร ครับ
หญิงสาวคนนี้เธอก็อยู่เพียงลำพังเธอมีลูกสาวอายุหกขวบเธอถูกฆ่าตายอยู่ในบ้าน
แล้วในบ้านเนี่ยค่ะคือมีกล้องวงจรปิดแต่เหมือนคนร้ายเนี่ยกดกล้องลง ก็จะเห็นแค่ครึ่งตัวของคนร้ายครึ่งตัวล่าง แต่เห็นมือมีรอยสัก ครับ อ่าใช่ ครับ อ่า
อันนี้แหละสำคัญนำมาซึ่งการจับตัวคนร้ายอันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะในบ้านของผู้เสียชีวิตนะคะ
แล้วคนที่ก่อเหตุโดนจับแล้วนะคะเป็นช่างแอร์ ที่ไปซ่อมแอร์ให้ผู้เสียชีวิตอยู่บ่อยๆ เขาบอกว่าตั้งใจจะชิงทรัพย์ค่ะแต่สุดท้ายก็ฆ่าเขาตายเลย ถูกจับได้แล้วนะคะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพโอ้โหครับ อืม
เขาก็กลัวจะโดนรุมประชาธรรมเพราะอยู่ดีไปฆ่าเขาตายเนี่ย

เราต้องใจเย็น ใจเย็นใจเย็น พี่

ขอถามมึง นะครับ

นี่ ไม่อยากให้ผมทำผิดอีกเนอะ
สัญญาแล้วอะ ผมดูมันใกล้ๆ เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้ดูพี่ทำตาม
นี่ค่ะคือน้องชายของผู้เสียชีวิตค่ะ ครับ
คือเขาก็โมโหสิคะ นี่นะคะคือบรรยากาศการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตำรวจสพโพกลางควบคุมตัวผู้ต้องหานะคะ
ชื่อว่านายธีรพลด้วงกระโทกอายุยี่สิบห้าปีค่ะ
เป็นคนก่อเหตุฆ่านางสาวนัทธริกาชิบาฮาระหรือไอซ์วัยยี่สิบเก้าปี
ก่อเหตุด้วยวิธีการเอามีดแทงคอเลยนะคะเธอเสียชีวิตอยู่ในห้องนอนที่บ้าน
อยู่ในตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาครับ
ตอนทำแผนเนี่ยนะคุณผู้ชมเสียงตะโกนด่าตะโกนสาบแช่งแบบ
คือแทบไม่ต้องอธิบายนะคะเพราะว่าทุกคนก็โกรธแค้นมาก
อย่างภาพที่เห็นก็น้องชายของผู้เสียชีวิตพี่สาวของผู้เสียชีวิต
คือพยายามจะขอดูหน้าคนร้ายชัดๆด้วยความแค้นใจด้วยความเสียใจ
นี่นะคะ คือ แค้น โกรธ จนน้ำตาไหลอะคุณผู้ชม ผมขอ คุยกับมัน ได้ไหมพี่ครับ
คือคำถามของเขาก็คือถ้าเป็นไปตามที่ผู้ต้องหาบอกว่า
แค่อยากจะชิงทรัพย์เนี่ยนะทำไมต้องฆ่ากันโหดเยี่ยมขนาดนี้
ผู้เสียชีวิตมีลูกสาวนะคะอายุแค่หกขวบเองอืม
ตอนนี้ลูกสาวกลายเป็นกำพร้าแม่ค่ะ ตำรวจก็ต้องมากัน
อันนี้คือน้องชายของผู้เสียชีวิตคือตำรวจก็หวั่นว่าเดี๋ยวผู้ต้องหาจะถูกรุมประชาธรรม
แล้วคนที่ไปทำร้ายผู้ต้องหาก็อาจจะถูกแจ้งความดำเนินคดีได้ไง
ทำร้ายร่างกายอะไรแบบนี้นะคะก็ต้องพยายามควบคุมสถานการณ์ตลอดการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ผู้ต้องหาพาไปชี้จุดที่ทิ้งอาวุธมีดโทรศัพท์มือถือไอโฟน
ก็ห่างออกไปประมาณกิโลหนึ่งแต่เจอแค่มีดค่ะ
พี่เนาะ มัน มันอยากคุยครับก็อยากคุยเนาะพี่ ก็ต้องอยากถามแล้วครับเหตุเนาะอยากได้ทรัพย์สินทำไมไม่เอาไปเนาะ
มันชีวิตคนทั้งคนผู้หญิงคนเดียวทำไมมันทำได้พี่ลูกมันก็มีไหม
ตัวมันเองก็มีลูกมันไม่น่าทำหรอก
ไม่ขอตอบได้ไหม
ตำรวจไม่ยอมเปิดหน้าให้ดู
ก็ตกลงกันแล้วก็ไม่เปิด
นี่ค่ะพี่สาวของผู้เสียชีวิตคือร้องไห้แล้วก็ถามว่าทำไมตำรวจไม่เปิดหน้าคนร้ายให้ดู
แค่อยากจะเห็นหน้าคนที่โหดเยี่ยมนะคะ
อันนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้านของผู้เสียชีวิตนะคะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่ามันจะมีภาพอยู่มุมหนึ่งจังหวะที่คนร้ายก่อเหตุ
คือกล้องจะถูกกดต่ำลงมาแล้วก็เห็นแค่ครึ่งตัวล่างของคนร้าย
คือตำรวจจับตัวคนร้ายได้นะคะ
ก็เพราะว่าหลักฐานจากภาพในกล้องวงจรปิดด้วยส่วนหนึ่งนะคะ
เมื่อสักครู่นี้เพราะถึงแม้มันจะกดลงแต่มันเห็นแขนเห็นรอยสัก
นี่ไงจังหวะที่ถือมีดอะ ที่มาคุมตัวเข้าไป
เห็นแหวนที่มือแล้วเห็นรอยสักอืมมันเป็นหลักฐานสำคัญนะคะครับ
แล้วคนร้ายตั้งใจกดกล้องวงจรปิดให้ต่ำลงมาด้วย
แล้วก่อนจะกดกล้องลงมันก็เห็นก็เห็นภาพบางส่วน
ตำรวจไปจับคนร้ายได้ที่อำเภอหนองบุญมากค่ะ
คนร้ายรับสารภาพว่าเป็นช่างแอร์ที่เคยมาล้างแอร์
เคยมาซ่อมแอร์ที่บ้านของผู้เสียชีวิตสี่ครั้ง

คนร้ายอ้างว่าที่ก่อเหตุแค่ต้องการเงิน
ไม่ได้หวังจะข่มขืนเสียใจที่ก่อเหตุลงไป

ด้วยความที่มาล้างแอร์มาซ่อมแอร์ที่บ้านของผู้เสียชีวิตอยู่หลายรอบ
ก็เลยรู้ว่าเขาอยู่เพียงลำพังกับลูกสาววัยหกขวบ
สามีเขาเป็นนักธุรกิจชาวสิงคโปร์นานจะกลับบ้านที
ก็เลยรู้โอ้โหรู้ว่าเขาอยู่แค่กับลูกสองคนอะ
สารภาพว่าที่ลงมือฆ่าก็เพราะว่าบันดาลโทษะ
ที่ผู้เสียชีวิตตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ

แต่พอเขาตะโกนร้องขอความช่วยเหลือเลยฆ่าเขาเลย
หลักฐานที่นำไปสู่การจับกลุ่มอย่างที่บอกคุณผู้ชมก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
คือเหมือนกับว่ามีการกดกล้องลงเพื่อไม่ให้เห็นหน้า
แต่ก็ยังเห็นภาพช่วงตั้งแต่ลำตัวลงไป
ภาพฝั่งซ้ายมือนี่คือภาพของคนร้ายที่ก่อเหตุนะคะ

จับภาพได้แค่ครึ่งตัวล่างแต่ก็มีความหมายเพราะมันเห็นรายละเอียดอื่น
เห็นนิ้วมือเห็นแหวนเห็นรอยสัก
เนี่ยค่ะ แล้วเนี่ยตรงจังหวะนี้ก็คือเอามีดจี้เข้ามาแล้ว
ใช่แล้วก็เนี่ยเห็นมือเห็นอะไรตรงเนี้ย แหวนที่ใส่อยู่นิ้วนางข้างขวาเนี่ยค่ะคือวันก่อเหตุคนร้ายเขารู้ค่ะว่าผู้เสียชีวิตอยู่บ้านเพียงลำพังเตรียมมีดมาจากบ้านเลยนะคะ ตั้งใจมาจี้แล้วก็อยากจะได้ทรัพย์สินแต่ผู้เสียชีวิตเขาไม่มีเงินสด เขาอุตส่าห์โอนเงินจากโทรศัพท์มือถือให้นะผ่าน แอปพลิครับ อืม ครับ เคชันน่ะโอนเงินให้หมื่นนึง แล้วก็พาขึ้นไป

เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ตรวจสอบประวัติแล้วเนี่ยคุณผู้ชม จำคุกหลายรอบ มีประวัติอาชญากรรมเยอะทั้งลักทรัพย์ทั้งคดียาเสพติดเยอะเลยค่ะ จริงๆ ค่ะ ครับเห็นแล้วน่ากลัวนะ คือ การที่เรามีคนเข้ามาที่บ้านเนี่ยแล้วรู้ความเคลื่อนไหวของเราแล้วเราเป็นผู้หญิงลำพังคนเดียวแบบนี้อันนี้ผมว่าต้องระวังต้องระวังตัวอย่างมากอืม อันตรายนะ